ซี่ขยี้หัวใจหนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับดิวอริสราบอกเลยว่าเธอคนนี้เนี่ย
โพสต์รูปบิกินี่เมื่อไหร่

หนุ่มเนี่ยตามกดไลค์กันแทบไม่ทันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งหลายคนมองว่าดิวเนี่ยเป็นคนที่มี

คือเป็นคนที่แบบหุ่นดีรูปร่างดี

ห้าวมากกว่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอถาม

มีคนคุยคุยบ้างแล้ว

เป็นเพื่อนกันแล้วและไม่ค่อยได้เจอกันด้วย
มีหนุ่มอยู่แล้วล่ะในชีวิตไม่งั้นก็ไม่กระชุ่มกระชวยเนาะ
ไปไม่มีอะไรไม่ค่ะไม่ได้เจอเลย

ใช่ก็คือแบบต่างคนต่างแยกย้ายทำอะไร
ก็จะเป็นตามสถานที่ที่เราไปอะไรอย่างนี้
เราก็ตามนั้น ดิวเป็นคนมีเซ็กแอปเพียวสูงเราว่าไงบ้าง ก็ไม่รู้ตัวเลยเอาจริงๆแล้วเพราะว่าแบบเป็นคนแบบแมนๆมาก
กว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าสำหรับหนุ่มๆเองตอนนี้ที่กังวลใจว่าจะขายขนมจีบดีไหมจะเข้าไปจีบดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
ดิวยังไม่มีแฟนมีแค่คนคุยคุยกันมันก็ต้องมีบ้างเพราะตอน

ดเลิกรากับพี่ไผ่มาก็ระยะหนึ่งแล้ว นะ ใช่แต่ว่า ก็ชัดเจนแล้วนะ
เป็นได้แค่พี่กับน้องเท่านั้นเอง

ด้วยดีเอาเป็นว่าสวยขนาดนี้น่าจะต่อคิวอีกหลายคิวอยู่นะจ๊ะ